เคลื่อนขบวนไปนะครับมาถึงแยกดินแดงนะครับ
แล้วมีเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจนะครับ
มีการคว่างปลาสิ่งของใส่กัน
และมีเสียงดังคล้ายประทัดยักษ์ด้วย
ทางโทรศัพท์จากคุณวิมลวันธรรมภักดีนะครับ

ค่ะค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้สถานการณ์ที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ

หลังจากเมื่อประมาณสักห้าถึงสิบนาทีที่ผ่านมา
มีการเคลื่อนขบวนจากจุดต่างนะคะแล้วก็เข้ามาที่ แยกสามเหลี่ยมดินแดง
แต่เมื่อผ่านบริเวณสามแยกดินแดง
ซึ่งมีทางด้านของเจ้าหน้าที่คอฝนะคะอยู่ประมาณหนึ่งกองร้อย
นะคะก็เตรียมความพร้อมรับทุกสถานการณ์
เมื่อผ่านจุดนี้ค่ะทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุม
ถ้าดูจากสายตาขณะนี้นะคะก็จำนวนเกือบหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียวนะคะ
ลักษณะของการเข้ามาที่บริเวณพื้นที่
นะคะแล้วก็เริ่มในส่วนของการ ปลาสิ่งของที่ลักษณะคล้ายกับประทัดยักษ์นะคะ
มาที่เจ้าหน้าที่คอฝที่เตรียมความพร้อมตั้งแต่มีการเริ่มเคลื่อนขบวนตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีการลุกคืบเข้ามาในพื้นที่ของคอฝที่ประจำจุดอยู่นะคะ
แล้วก็ปลาสิ่งของที่คล้ายกับวัตถุระเบิดต่อขออภัยค่ะคล้ายกับประทัดยักษ์นะคะ
ส่งมาที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งในขณะนี้ภาพที่เราเห็นอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการประจันอยู่กับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการเรียกเอารถจีโน่นะคะ
เข้ามายังจุดแยกสามเหลี่ยมดินแดงแล้วนะคะ
เดี๋ยวภาพของเรานะคะจะหันไปที่รถจีโน่นะคะ
ให้เห็นว่ามีการเคลื่อนขบวนเคลื่อนรถเข้ามาที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงแล้ว
จากการประเมินด้วยสายตาของดิฉันเองเนี่ย
ก็คือเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่าการควบคุมสถานการณ์จุดนี้น่าจะไม่สามารถควบคุมได้
เพราะว่าทางผู้ชุมนุมก็ปักหลักอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ไม่ยอมเคลื่อนย้ายไปไหนแม้ว่าจะมีการ ประกาศเตือน
ผ่านเครื่องกระจายเสียงของเจ้าหน้าที่แล้วก็ตามนะคะ ค่ะ
คุณวิมลวันครับตรงนี้นี่เป็นแนวปะทะเดิมของวันที่เจ็ดสิงหาคมด้วยใช่ไหมใช่ไหมฮะเนี่ย

ครับ ตรงนี้เป็นแนวปะทะเดิมที่เคยเกิดการปะทะกันวันที่ เจ็ด สิงหาคมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นแนวประทะเดิมนะคะก็กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาทางด้านของ
ถนนประชาสงเคราะห์นะคะซึ่งเป็นจุดที่กว่าจะควบคุมได้ก็ประมาณ
สามทุ่มของวันที่เจ็ดสิงหาคม จุด นี้เจ้าหน้าที่เนี่ยวางกำลังไม่ค่อยที่จะแน่นหนาเหมือนวันนั้น ครับ
นะคะในเรื่องของสิ่งกีดขวางที่เป็นรั้วรวดหนามหีบเพลงแล้วก็
นะคะนำเอารถตู้ของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาปิดกั้นไว้

แต่เมื่อกำลังจะผ่านแยกก็ปรากฏว่า
มีการเริ่มในส่วนของการปลาสิ่งของใส่ทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
ทีนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับพื้นที่ของเจ้าหน้าที่จุดสูงข่มทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ได้ ควบคุมไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ค่ะ

เห็นทราบว่าตอนแรกทางทางกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ไม่มีแกนนำ
จนถึงที่มีการปะทะกันตอนนี้เนี่ยปรากฏตัวคนที่เป็นแกนนำหรือยังคะ
หรือว่ายังฟังจากทางโทรศัพท์อยู่คะ
รถของแกนนำไม่ปรากฏนะคะ
แล้วก็รถที่เป็นรถเครื่องขยายเสียงที่เป็นอ่า
มีการปลาใสของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้
นะคะเราจะเห็นได้ว่าภาพที่ปรากฏตอนนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเสริมเติมแล้วนะคะ
มีการเพิ่มกำลังเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก
แต่จากที่ฉันสังเกตการณ์กลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ก็มีนับเท่าตัวเช่นเดียวกันนะคะ
ก็จะเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมเลยทีเดียวค่ะ
มีการคาดการณ์ว่าจะเลี้ยวไปบ้านพักนายกแบบแบบเดิมไหมฮะ
ถ้าให้ดิฉันประเมินด้วยสายตา
หากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมสามารถฝ่าด่านของ
หรือว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนได้
ก็จะมาเจอด่านของตำรวจอีกจุดหนึ่ง
ที่ใช้รั้วรวดหนามเพลงในการกั้นเป็นพื้นที่

ที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้ค่ะ

เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับ
อย่างไรก็ตามคุณวิมลวันยังอยู่ในจุดนั้นนะฮะ
เพื่อจะติดตามสถานการณ์และจะรายงานสดเข้ามา
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะระยะครับขอบคุณครับ

ขอบคุณค่ะเกาะติดไปกับเรานะคะคุณผู้ชม